ไทยธานีคุณผู้ชมแหมใกล้วันจะออกสลากแบบนี้ตัวเงินตัวทองโผล่มา
มันจะให้โชคหรือเปล่าตัวเลขมันจะปรากฏหรือเปล่า

เก้าศูนย์สาม เนี่ยนะ ตรงเนี้ยเป็นเก้า เนี่ยนะเลขเก้าเลขศูนย์
ก็เลขเจ็ด อ่าเก้าศูนย์เจ็ดแล้วมาดูนี่นี่พี่นี่เลขแปดนี่เลขหนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ดไง

เลขหนึ่งเลขแปดอยู่หน้าเลขหนึ่งอยู่หลัง

แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งนี่แล้วก็เก้าห้าอยู่แถบนี้
คุณพี่มองยังไง ผม เออ

หลายเลขจังอันนี้ตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ห้าสิบกิโลนะฮะ

อยู่ที่ตำบลท่าสุงอำเภอเมืองอุทัยธานี

กลัวมันจะเข้าบ้านก็จับมันมัดมือมัดเท้าไพ่หลังแบบนี้

แบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เป็นเลขอะไรกันบ้างพอส่องกันเสร็จ
ใจก็ให้กู้ภัยยกใส่ท้ายรถกระบะทะเบียนห้าเก้าห้าสี่ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
น้องผิดอะไรทำไมจับน้องแบบนี้

มาฝากกันเป็นสีสันครับก่อนที่จะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันพรุ่งนี้หนึ่งมีนาคมนะครับ